มนุษย์ต่างดาวครับมนุษย์ต่างดาว เออ มนุษย์ มนุษย์ต่างดาวที่แท้ทรู
เป็นเพื่อนร่วมทีมใหม่ล่าสุดในฤดูกาลนี้
ก็เป็นเทพกับเทพ
เทพ กับเทพ เทพยุค เก่ากับ เทพยุคใหม่ได้ไหม มนุษย์ต่างดาวกับ มนุษย์ต่าง ดาว อ่า

หรือว่า เป็นเทพไป แล้ววะ คนที่กำลังจะ ลดจากการเป็นเทพ

เราอาจจะพูดจาภาษาต่างดาวกัน
อีกสักสักหนึ่ง episode
ใช่ครับ อันเนี้ย เราอัด ก่อนหน้าที่จะเริ่มเกมแชมเปี้ยนส์ลีก นะอะ มา

ใช่ดังนั้นแล้ว ถ้าแบบเราพูดจาวกๆวนๆงงๆอะไรนี่ก็ อืม

เอานะถือว่าเป็นภาษาต่างดาวไง

อย่างที่เราทราบกันดีครับว่า
โดยย้ายมาจากบาเซโลน่าแบบไม่มีค่าตัวเนาะ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ครบหรือเปล่า อ่า เออ ดูทรงละ
ใช่ เพราะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาครับ ก็ไม่กี่เดือนที่แล้วเนี่ย
ก็เยอะ มิติของปัญหาก็เยอะมากใช่ อ่าใช่
ยิ่งอ่านแล้วยิ่งงงแล้วก็ยิ่งตกใจว่าแบบมัน มีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนค่อนข้างเยอะนะครับ อืมอืม
จนอาจจะกล่าวได้ว่ามีการหักหลงหักหลังเลยก็ว่าได้ก็ไม่ผิดถ้าจะมองมุม นั้น อืม
ปัจจุบันเนี่ยอย่างที่บอกไปตอนต้นเนาะ

ในวัยสามสิบสี่ก็ยังมีมูลค่าสูงถึงหกสิบล้านยูโร
ซึ่งถือว่าสูงมากสำหรับนักเตะอายุสามสิบ

โดยเป็นค่าตัวมูลค่าในประเมินทางการตลาดที่ลดลงไปประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโร
ก็คือปี ที่แล้วประมาณ แปดสิบ ล้านยูโร อืม
ตอนนี้ก็ ตกลงมาหกสิบ นะครับอะฮะ
จนถึงวันที่เราอัดนี่ก็คือเก้ามีนาคมวันนี้เราบอกวันที่เลย อืม
ก็คือเขายิงไปแค่สองประตู
แต่ก็สามารถ ทำได้ สิบเอ็ด แอสซิสต์ อืม

แต่ผลงาน ยู ซี แอล ก็ถือว่าดีเพราะว่าลงหกเกมยิงห้าลูกห้าลูก ลิ้นพัน
ไม่ว่ายังไงนักเตะคนนี้ก็ไม่สามารถที่จะประเมิน เขาต่ำลงไปได้
ดูไม่ค่อยขยัน เหมือนที่เคย
ดูไม่ค่อยมี passion ไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมเท่าไหร่
เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าในเกมเลขสองจะเป็นยังไง
เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีถ้าเรามีโอกาสและเวลาเนาะ
ที่ยังถือว่าสุดยอดที่สุดของโลกใบนี้

ถ้าเอาเฉพาะในสนามฟุตบอลเนี่ย
มีกูรูมียอดฝีมือในวงการฟุตบอลต่าง

แต่ทุกอย่างมันสร้างมาแบบสุดยอดมาก
แต่อันนี้อาจจะไม่ใช่เกมกับ เรอัลมาดริด ที่เราเล่าไป

อันนี้แอบแซะนิดนึง นะครับ
บอกว่าไม่ว่าจะหันซ้ายหันขวา
เพื่อหาจุดอ่อนแล้วก็เข้าไปโจมตี
ซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างจริงครับ เป็น เป็นเรื่องจริงแน่นอน เพราะว่า
คำตอบก็ คือ เมสซี่จะวิ่งเฉพาะตอนที่ทีมจะได้ผลประโยชน์เท่านั้น อืม
ในเวลานั้นเมซี่จะใช้ความสามารถของเขาในการดึงคู่แข่งมาไว้กับตัว
แล้วก็สร้างพื้นที่ว่างให้กับเพื่อนร่วมทีมเข้าทำนะครับ
เซลูโลบอกว่าการวิ่งของเมซี่ที่วิ่งน้อยเนี่ย
หรือแล้วก็ทำหน้าที่ในการดึงตัวประกบเนี่ย
แต่ว่าในการทำในสนามจริงเป็นเรื่องที่ยากมาก
เพราะว่าการขยับตัวไม่กี่ครั้งแล้วทำให้ทีมได้ผลประโยชน์เนี่ย
แล้วก็เซลูโลบอกด้วยครับว่าเมซี่เป็นตัวอย่างที่ดีมาก
มากให้กับนักเตะในลามาเซียโดยเฉพาะนักเตะที่มีขนาดส่วนสูงไม่สูงมากนักนะครับ
เพราะว่าเมซี่ก็สูงประมาณแค่ร้อยหกสิบเก้า เอง ใช่ นะครับก็ อ่า โอเค โอเค อ่าก็อย่างอย่างอย่างในไทยก็เป็นเมสซี่เจเนาะ ใช่ใช่ใช่ใช่ ใช่ นั่นแหละครับอ่ามันก็จะมี ความแบบ เอ่อ เมื่อก่อนถ้าเมื่อก่อนยุคก่อนก็เหมือนเหมือนอ่าขออนุญาตเสือเตี้ยมาราโดน่าอย่างเงี้ยเนาะก็ก็จะ อืม ใช่ใช่
ส่วนสูงเนาะก็จะเป็นเป็นเรื่องนั้น
ซึ่งเมซี่ก็เป็นคนที่ อ่า รูปร่างไม่ได้สูงใหญ่
แต่ว่า ก็เหมือนเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้ให้นักฟุตบอลที่แบบมี ส่วนสูงไม่สูงมากอะ

อ่า อ่า ใช่ใช่ครับ
ครับ ริโอเฟอร์ดินานเคยไปเล่าเรื่องความสุดยอดของเมสซี่เอาไว้ใน อืม
รายการชื่อว่า Clare Balding ครับเป็น รายการทอล์กโชว์ในสหราชอาณาจักรครับพิธีกรเป็นผู้หญิงครับ
ชื่อแคร์บาวดิ้ง เขาก็ชวนคุยกับเรื่อง ฟุตบอลครับ เฟอร์ดี้หรือเรื่องเฟอร์ดินานด์อืม
ก็บอกว่าการปะทะกับเมซี่ในนัดชิง ยู ซี แอล เนี่ยถือว่าตอน
เผชิญหน้ากับเมซี่แล้วเขาทำอะไรไม่ได้เลย สิ่งที่เขา
กับวีดิตทำได้ทั้งเกมคือแค่วิ่งไล่ตามเมสซี่แล้วก็

ต่อไปก็จะเป็น เรื่องราวจุดเริ่มต้น อาชีพการค้าแข้งของเมสซี่นะครับ

อาจจะนั่นเป็นเพราะทีมทีมนี้ครับเป็นทีมที่ เป็นจุดเริ่มต้นอาชีพการค้าแข้ง สมัย เด็กของเมสซี่ อืม

เออเราไม่ค่อยรู้จักทีมนี้เนาะ

โลโก้ก็จะเป็นแดงดำ

ใช่คุ้นว่าเสื้อเขาจะเป็นฟ้าขาว นะครับ

แฟนบอลไทยอาจจะไม่ค่อยเคยได้ยินชื่อสักเท่าไหร่ อืม
เพราะอย่างถ้าในหลีกอาเจนีน่าเราก็จะนึกถึงแต่
มันก็ไม่ ค่อยได้ เออไม่ค่อยได้ยินกัน อาจจะไม่ค่อยได้ยินกัน อ่า

เขา จะเตรียมสิ่งสำคัญให้กับนักเตะสามอย่างด้วยกัน

สอง เรื่องของร่างกายแล้วก็สามเรื่องของ จิตใจ อืม อืม
อันหลังนี่อันหลังนี่น่าจะเป็นความแตกต่าง

ซึ่งถ้าเราดูจากปรัชญาของเขาแล้วเราดูนักเตะที่ประสบความสำเร็จ
ในในเวลาต่อมาอย่างเมสซี่ ก็ถือว่าปรัชญานี้ใช้งานได้นะครับ อา
ได้ผลได้ผลอย่างชัดเจนเลยล่ะ

เมซี่เป็นคนที่เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ด้านฟุตบอล นะครับ แล้วก็จุด ที่เมสซี่เก่งมากๆก็คือเขากล้าที่จะอืม
สู้หรือดวลกับผู้เล่นตัวใหญ่หรืออายุมากกว่าเสมอ อืมไม่กลัวไม่กลัว ไม่กลัวไม่กลัวนะครับ
แล้วก็เป็นเรื่อง ที่เราทุกคนคงทราบกันดีครับเพราะว่า ในช่วงประมาณสิบกว่าขวบครับ อืม
ประมาณ เก้าถึงสิบ ขวบเมสซี่ถูกพบว่ามีปัญหาด้านของพัฒนาการ นะครับ ทำให้เมสซี่มีปัญหาขนาดตัวที่เล็ก อืม
กว่ามาตรฐานตามช่วงอายุ แล้วก็จะส่งผลต่อเรื่องของกระดูกนะครับ
ที่อาจจะทำให้เปราะหรือหักง่าย ซึ่งนั่นก็จะเป็นอุปสรรคอย่างยิ่งในการเล่นฟุตบอลในระดับสูง
นะครับ สิ่งที่เมซี่จะต้องได้รับก็คือฮอร์โมน
ตามด้วยการดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็ต่อเนื่องของแพทย์ แต่ว่านั่นเป็น สิ่งที่ทีม Newell's Old Boys อืม
ซึ่งเป็นทีมเล็กครับไม่สามารถที่จะ แบกรับเรื่องของ ฮอร์โมน ที่ต้องจ่ายไปได้
สุดท้ายก็เป็นบาเซโลน่าที่จะ ยอม ออกเงินดูแลค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นะครับ
ทำให้เม ซี่ในวัย สิบสอง สิบสาม ปีเนี่ยครับ อือฮึ
เขาต้องย้ายบ้านจาก โรซาริโอมาอยู่ที่

ตั้งแต่ตอนนั้นเลย อืม นี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไม เมสซี่ถึงผูกพันกับเมืองบาร์เซโลนาเป็นอย่าง อืม
มากเพราะว่า เขาอยู่มาตั้งแต่เด็ก

ใช่ครับย้ายทั้ง ครอบครัวเลยครับเป็นการย้ายทั้งครอบครัวเลยอืออืม
มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะว่าเด็กอายุสิบสาม
แม้ว่าโอเคภาษาอาจจะภาษาเดียวกัน มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่ดีนะครับ อ่าใกล้เคียงกัน อืม
แล้วความความที่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเนี่ยมันคือสิ่งที่เมสซี่จะต้องเดิมพันทุกอย่าง ของเขาไว้กับฝีเท้าด้วยนะ
คือเขาไม่ได้แค่มาสเปนเพื่อ เพื่อแค่มาสนุกสนานอะ
เขาต้องมาเดิมพัน เออเขาเอาอนาคตมาเดิมพันไว้ที่นี่ครับ
คือเดิมพันไว้ที่สองเท้าของเขาอะ นะครับ อืม
สองเท้าที่มีเด็กเคยโดนมองว่ากระดูกจะเปาะด้วยนะ
ใช่นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เมซี่ต้องผ่านการต่อสู้มาตั้งแต่เด็กนะครับ อืม
ทั้งโอเคเรื่องของสภาพร่างกายเรื่องของในสนามนอกสนามเรื่องของการปรับตัวเข้ากับเมืองใหม่
บรรยากาศใหม่สภาพอากาศใหม่อาหารใหม่
มันเป็นเรื่องยากหมดเลยเรื่องยากแน่นอนสำหรับเด็กอายุแค่สิบสามปี
นั่นแหละครับก็ถือว่าเมซี่ในวัยสิบสามปีก็เขาต้องต่อสู้กับสิ่งที่ยากมาก
ที่เด็กคนหนึ่งจะต้องเผชิญตั้งแต่อายุยังน้อย นะครับ
ที่บาเซโลน่าครับมีบุคคลคนแรกๆครับที่ถือว่าได้เห็นฝีเท้าแล้วก็ความเยี่ยมยอดของ
เรโอเนเมซี่ครับคนนี้เขามีชื่อว่าเปเรกราทาโกสครับ
เขาเป็นหัวหน้าทีมโค้ชของบาเซโลน่าชุดปัจจุบันนะครับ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

ขึ้นมาเป็น เฮดโค้ช นั่นเอง อืม นะครับ เอ่อ เปเรกาทาโกสบอกอีกด้วยครับว่า
สิ่งที่เมสซี่มีเหนือกว่าผู้เล่นคนอื่นๆไม่ใช่แค่เรื่องของฝีเท้าครับ
แต่เขาเน้นย้ำเลยนะครับว่า สิ่งที่เมสซี่เหนือก็คือการทำให้ผู้เล่นคนอื่นเสียขวัญ
อืม เออ คือนอกเหนือจากฝีเท้าที่ดีแล้วแล้วก็ความ
ออร่าของเมสซี่ในสนามเนี่ยเขาสามารถที่ทำให้ผู้เล่น เก่งๆของโลกที่เป็นผู้เล่นแนวรับ ต้องเสียขวัญ
อันนี้คือจุดที่เก่งเก่ง มากๆของ เมสซี่ เออ เป็นเหมือนคนโตตัวเล็กอะครับ อืม ตลก อะอันเนี้ย เออ อืม
เออแล้วก็ เอาแค่เหมือนพูดง่ายๆคือชื่อก็ขบได้แล้วอะ อ่าใช่ใช่ใช่
เออ คือวันนี้รู้ว่าจะไปเตะแล้วฝั่งนั้นมีเมสซี่นี่คือ เกรงอะเกรงแน่นอน ใช่
ใช่ใช่ มันมันมีมันมี เรื่องตลกประมาณเรื่องหนึ่งของ โรนัลโดโรนัลโดใหญ่อะครับเออ ตลกดี
โรนัลโดนาซาริโอครับเขาบอกว่า เหมือนเหมือนตอนนั้นเขาเขาน่าจะอยู่เอซีมิลานมั้งครับ อืม
ตอนที่ย้ายมาอยู่กับมิลานแล้วเขาก็บอกประมาณว่า คาร์โล อันเชลติที่เป็นเทรนเนอร์บอกกับโรนัลโดว่าเฮ้ยนายจะต้อง รู้จักกับกองหลังคนนี้ที่เขาต้องมาประกบนาย
โรนโดก็บอกว่าเฮ้ยผมไม่ต้องรู้จักหรอก แต่เขารู้จัก ผมแล้ว อะไรประมาณนี้ก็ประมาณว่าแบบอืม
ระดับฝีเท้าของโรนัลโดอะไม่จำเป็นต้องรู้ว่าใครมาประกบเขา เพราะยังไงเขาก็ทำเขาก็สามารถที่จะ สลัดนักเตะกองหลังของโลกหลุดได้ทุกคนอะไรอย่างเงี้ย อืมอืม
เพราะทุกคนรู้จักโรนัลโดเป็นอย่างดีอยู่แล้วกับความเยี่ยมยอดของเขาอะไรเงี้ยครับ อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการจบเรื่อง เอ่อ ต้นอาชีพของเมสซี่นะครับ
เมสซี่ได้เซ็นสัญญาฉบับหนึ่งเอาไว้ครับก็คือ ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ
โดยสัญญาฉบับนั้นเป็นสัญญาที่มีผลผูกพันนานสี่ปีก็คือจบที่หน้าร้อนของปีสองพันยี่สิบเอ็ด
นะครับ ในการเซ็นสัญญาครั้งนั้นครับ เมสซี่กับบาร์เซโลนามีการ ลงไว้ในลายลักษณ์อักษรว่า เมสซี่สามารถที่จะยกเลิกสัญญาได้
เนื่องจากว่าทั้งบาเซโลน่า แล้วก็เมซี่เห็นตรงกันว่าเมซี่เนี่ยรับใช้ทีมมานานแล้ว แล้วก็บาเซโลน่าก็ใช้งานนักเตะเม
อย่างเมซี่มาแบบนานจนกรอบ ก็ ถ้าหากถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วก็จะปล่อยเมสซี่ออกไปจากทีมโดยไม่มีค่าตัว อืม
กรณีก็จะคล้ายกับ อันเดสอินิต้าหรือไม่ก็ชาบี้นะครับ
ทั้งสองคนก็ย้ายไปแบบไม่มีค่าตัวอะไรอย่างนี้ก็คือก็จะมาเวนี้นะครับ แต่ถ้าว่ามันเกิดปัญหาความขัดแย้งระหว่างเมสซี่กับทีมบริหารที่เราเคยเล่าไปใน episode ที่หนึ่ง ซึ่งหลายคนก็น่าจะจำได้
ซึ่งก็โดนกันหมดเลย ทั้งเป๊ป กวาร์ดิโอล่า ชาบี้ เมสซี่ ปิเก้ อะไรโดนหมดเลยอืม
เหตุผลครับ ด้วยเหตุผลอันนั้น ใช่ใช่เล่าไปเยอะแล้วเหมือนกันนะไม่ไม่ใช่ประมาณหนึ่ง
ด้วยเหตุผลดังกล่าวครับจึงทำให้เมซี่อยากที่จะยกเลิก
สัญญากับบาเซโลน่าในช่วงปี สองพันยี่
แต่ก็อย่างที่เราคงจำกันได้ดีนะครับ ก็คือปีนั้นเป็นปีที่โควิดแพร่ระบาด
ทำให้ฟุตบอลจะต้องเลื่อนการเตะ
จากฤดูกาลปกติที่ต้องจบในเดือนมิถุนายนเอ้ยไม่ใช่ พฤษภาคมใช่ไหม

แล้วก็กลับมาเตะประมาณเดือนแปดซึ่งแบบจริงมันต้องเป็นเวลาของรูปการณ์ใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำให้ เมซี่ก็มองว่าเฮ้ยการที่ การที่ฤดูกาลมันปิดช้าไปเนี่ย
ผลของสัญญาในการยกเลิกสัญญามันน่าจะยังมีผลอยู่
เมซี่ก็เลยแจ้งความประสงค์ ที่จะขอออกจากทีมว่ากันง่าย
นะครับ ก็คือว่าในสัญญาเนี่ยครับ

เมสซี่จะต้องแจ้งความต้องการการย้ายทีมครับ
ก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่
แต่ด้วยภาวะโควิดทำให้ฟุตบอลต้องเลื่อนไปเรื่อย
บูโรแฟคที่เมซี่แจ้งความประสงค์เนี่ยครับมันไปเป็นวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคม
นั่นแปลว่า มันช้าไปกว่า เดดไลน์ ของสัญญาสามเดือน อืม
ตามที่เราเล่าไปก็คือเมซี่ก็มองว่า
ฤดูกาลมันเลื่อนไปอะมันก็ควรจะต้อง สัญญามันก็ต้องเลื่อนตามไปด้วยไม่ใช่หรือ
ครับเพียงแต่ว่าในในเรื่องของสัญญามันมันเขียนล็อกเวลาเอาไว้
มันก็เลยเหมือนดิ้นไม่ได้ในเรื่องนี้
ครับเขาว่ากันอย่างเงี้ยคือดิ้นดิ้นกันไม่ได้
ดังนั้นแล้วครับก็คือ เมซี่ก็ ถ้าเมซี่ที่ต้องการจะยกเลิกสัญญาครับ
ก็คือมีทางเดียวก็คือต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาเท่านั้น
อืม อืม
แพง กว่าค่าตัวที่ ประเมินตอนนี้อีกซึ่งเมสซี่ไม่จ่าย
ใช่ใช่ซึ่งเมซี่ไม่ยอมจ่ายครับ อ่านั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ อ่า
ทำให้ฤดูกาลที่แล้วเราเลยได้เห็นเมซี่อยู่กับทีมต่อไปอีกหนึ่งปี
โดยที่เราเชื่อกันว่าเมซี่น่าจะต่อสัญญากับบาเซน่า
ถูกต้องไหมฮะ อ่า ใช่ครับ อืม ทุกคนคิดอย่างนั้นหมด
เพียงแต่ว่าเรื่องนี้ มันไม่ได้ สวยหรูแล้วก็มันไม่ได้ตรงไปตรงมา
และมันมีความสลับซับซ้อนอยู่เยอะอย่างมากในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่กับเมสซี่กับบาร์เซโลนา นะครับ อืม
ซึ่งผมเรียกว่ามันคือการสิ้นสุดวันเวลาของตำนาน อืม นะครับ
อ่าในช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาก่อนเริ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสอง ใช่ไหมครับ สัญญาของเมสซี่แล้วก็บาร์เซโลนากำลังจะสิ้นสุด
ลงก็จริงนะครับ แต่สัญญาณทุกอย่างเป็นไปทางบวก
ซึ่งเป็น คู่ปรับของเมสซี่นะครับ เปลี่ยนมาเป็นโจลาปอต้า ซึ่งเป็นคนที่เมสซี่คุ้นเคยเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เป็นคนที่ ให้เกียรติเมสซี่เป็นอย่างมากนะครับ
ถ้าว่ากัน ง่ายๆตอนที่ลา ปอต้าขึ้นมาเป็นประธานสโมสรคนใหม่เนี่ยครับอืม อืม
เขาพูดในการหาเสียงว่า เขาเรียกอะไรอะ นโยบายอันดับหนึ่งของเขาคือการต่อสัญญากับเมสซี่ อืม
อืม นะครับซึ่งซึ่ง เมสซี่ก็มองว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้อยู่แล้วเพราะว่า อืม
ตัวเขากับลาปอต้าสนิทกันแล้วก็ ไม่มีปัญหาอะไรเหมือนกับบาโตเมล นะครับ อืม
เรื่องของสัญญาคิดว่ามันน่าจะ น่าจะไม่ยาก น่าจะไม่ยาก
น่าจะไม่ยาก แต่ว่า พอตัวของโจลาปอต้าเขาเข้ามาเป็น
ผู้บริหารระดับสูงของบาเซน่าใช่ไหมครับ เขาก็ไปดูไส้ในทางการเงินของบาเซน่า
แล้วก็พบว่าชิบหายแล้ว บาเซโลน่าติดหนี้เยอะมากครับ อืม อ่า
ติดหนี้ตัวแดงเยอะมาก อืม กล่าวง่ายๆครับว่าโจเซฟ บาโตเมล อืม
เซ็นสัญญาที่ล่มเหลว เป็นจำนวนมาก เยอะมาก เยอะมาก
เยอะมากแบบโอ้ แทบจะนับไม่หวาดไม่ไหวว่ามีใครบ้างครับ อืม
แล้วก็ในบรรดานักเตะที่ล้มเหลวเหล่านี้ครับบางคนไม่ใช่บางคน
หลายคน ค่าเหนื่อยแพงมากด้วย ค่าเหนื่อยแพงมากไม่พอ
บางคนยังจ่ายเงินไม่ครบด้วยก็มี อ่าคนนั้นคือคูตินโญ่ไงครับ
ใช่ ยังจ่ายยัง จ่ายค่าซื้อตัวไม่ครบก็มีมันก็เป็นหนี้ไง นะฮะ ใช่ยังจ่ายไม่ครบด้วย
จนจนมีเคยมีข่าวใช่ไหมครับตอนที่เราอัดกัน อี พี หนึ่งก็คือแบบ
นะครับ เอ่อ แล้วก็มีเรื่องของโควิด อ่า
เข้าสนาม ไม่มีเรื่องของค่าตั๋วซึ่งบาเซโลน่า
เป็นทีมที่ เอ่อ คัมนูเขา ใหญ่มากนะครับ
ประมาณแบบความจุเกือบแสนคนอะ แล้วแบบ พอไม่มีเงินค่าตัวหลักแสนคนเนี่ย
มันทำให้ รายได้ของพวกเขาหายไปเป็นจำนวนมาก
เป็นใครก็ควรจะ ตกใจอะครับ เป็นใครก็ควรตกใจอะครับ เพราะแบบบาร์เซโลนา เป็นหนี้ใหญ่ หนี้ก้อนใหญ่มากครับหลักพันนะจ๊ะอืม อืม
เรื่องของล้มละลายมันคงไม่ล้มแน่ๆแต่แบบ เอ้ยแต่ ก้อนมหาศาลอย่างเงี้ย อืม
หรือก็คือการกำหนดเพดานค่าใช้จ่ายของทีมนั้น
โดยขึ้นอยู่ กับการคำนวณรายรับรายจ่าย อืม
โดยที่ในปีก่อนหน้าที่จะต้องต่อสัญญากับเมสซี่นะครับ
ก่อนที่จะได้ตัวเลขเพดานค่าเหนื่อยก็คือ สองร้อย สองร้อยล้านยูโรเท่านั้น

ล้าน อืม อืม เยอะอยู่นะอืมนั่นแหละครับเลยความจุดเริ่มต้นของความชิบหายในเรื่อง นี้กับการ ต่อสัญญา นะครับอืม อืม
ตัวเลขที่หายไปสี่ร้อยล้านยูโรก็คืออย่างที่เล่าไปก็คือเรื่องของค่าตั๋ว

เพราะว่าโควิดเป็นทำเป็นช่วงที่ทำให้บาร์เซโลนามีแต่รายจ่ายโดยไม่มีรายรับเข้า นะครับ อืม
ไม่นับรวมไปถึงร้านค้า ร้านอาหารเครื่องดื่มต่างๆในสนาม อืม
ซึ่งก็ถือว่าเป็น หนึ่งในเส้นเลือดฝอยของสโมสร นะครับ
ซึ่งมันไม่มีทาง cover แน่อยู่แล้ว นะครับ

ไม่มีทาง cover แน่ๆนะครับ

สิ่งที่เขาต้องทำทันทีก็คือการขอให้นักเตะระดับซีเนียร์ภายในทีมทั้งหลายครับ
ขอลดค่าเหนื่อยลงก็คือยอมหันค่าเหนื่อย

ประมาณแบบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบอย่างเงี้ยขอหั่นเลย
ซึ่งปิเก้บุสเกสแล้วก็ตัวเมซี่ทุกคนโอเค say yes กันหมดนะครับ

ในเวลาเดียวกันบาเซน่าก็มีความพยายามในการผ่องถ่ายนักเตะออกไปจากทีมให้มากที่สุด

เราก็เลยได้เห็นนักเตะอย่างเอเมอร์สันรอยัลไปอยู่กับ

มันสูงมากๆมันเฉียด มันเฉียดหรือมากกว่าสี่สิบล้านยูโรครับ
แล้วก็พูดกันตรงตามประเด็นเลยก็คือว่า
ขอกันซื่อๆตรงๆเลยคือไม่ไม่ต้องเหนียม อายครับ อืม

ความดึงดูดของ ลีกเนี่ยมันก็จะหายไปอืม
มันก็พอพอได้นะดูเป็นพูดถึงส่วนรวมหน่อยนึงนะ

ใช่ไหมกฎมันก็เป็นกฎคือคือ ต่อให้ เป็นบุคคลสำคัญ
แต่ว่ากฎมันก็ควรจะเป็นกฎใช่ไหมครับ แม้ว่าเตบาสก็อยากที่จะเห็นเมสซี่อยู่กับ อืม
ลาลิก้าต่อไปเพราะว่ามันก็จะส่งผลเรื่องของลิขสิทธิ์เรื่องของการถ่ายทอดสดต่างๆ
แต่ว่ากฎมัน ก็คือกฎสุดท้ายก็คือเตบาสไม่ยอมที่จะอืม
ยกเว้นกรณีนี้ให้กับเมสซี่ อืม ดังนั้นแล้วครับก็คือ อืม
ปลายทางของเรื่องนี้ บาเซน่าก็ไม่สามารถต่อสัญญากับเมซี่ได้
แล้วก็ต้องปล่อยให้เมสซี่ไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงแบบไร้ค่าตัว แล้วเราก็ได้ เห็นการ เนี่ยมันช้ำตรงไร้ ค่าตัวเนี่ย
ใช่ แล้วเราก็ได้เห็นการอำลาทีมของเมสซี่ด้วยหยาดน้ำตาอืม
ในที่สุด นะครับ ในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ อืมอืม
โจลาปอต้า ไปให้สัมภาษณ์กับสถานีวิทยุที่มีชื่อว่า
ไม่เคยโกรธเมซี่ที่ไม่ได้อยู่กับทีมต่อ เป็นเพราะว่า ตัวเขาคือรักเมซี่มากอืม
รักเกินกว่าที่จะโกรธ มันไม่มีทางโกรธตำนานคนนี้ได้ลง
นะครับ ลาปอต้ากล่าวต่อไปครับว่าตัวเขาเคยคาดหวังให้เมซี่
อยู่กับทีมต่อไปนะครับแล้วก็ หวังว่าจะให้เมซี่ อืม
เล่นให้กับบาร์เซโลนาแบบฟรีๆนะครับ แบบไม่คิดค่าเหนื่อย อืม
เอ่อ ลาปอต้าก็หวังว่าลาลิก้าจะยอมรับเงื่อนไขนี้ อืม
แต่เราก็คงหวังให้นักเตะอย่างเมสซี่ทำแบบนั้นไม่ได้ นะครับอืม
เพียงแต่ว่าอันนี้มันเป็นไปไม่ได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ
ในการที่จะให้นักเตะคนใดคนหนึ่งเล่นแบบไม่มีค่าเหนื่อย
เป็นอยู่ในกฎเป็นรูเลยครับก็คือนักฟุตบอลทุกคนต้องมีต้องมีรายรับ
อืม คือกำหนดเพดานขั้นต่ำด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
คือไม่มีใครเล่นฟรีอะไรอย่างเงี้ยครับ จะมีกรณีที่เล่นฟรีก็คือ
แต่ว่ากรณีนั้นคือเบคแคมรับค่าเหนื่อยจากเปเชมา
ก็คือยังได้เงินอยู่ดีแหละแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้
แต่ด้วยแรงกดดันจากข้อเสนอที่เมซี่ได้รับจากเปเช่ครับ
มันจึงทำให้เปเช่เป็นฝ่ายที่ได้ตัวของเมซี่ไปร่วมทีม นะครับ คราวนี้
มันก็มีความทะแม่งทะแม่งระหว่างเมซี่กับลาปาต้าเกิดขึ้น
นะครับ ในบทสัมภาษณ์ของเมซี่ที่ให้สัมภาษณ์กับ เอ่อ
สำนักข่าวสปอร์ตนะครับในที่เราพูดในช่วงต้นใช่ไหมครับ
เมซี่เขาก็บอกในในการให้สัมภาษณ์ว่า ในช่วงของการเจรจาไม่เคยมีเวลาใดที่
บาเซโลน่าขอให้เมสซี่เล่นฟรีๆ นะครับ มีแต่ว่าพวกเขาขอให้ผมลดค่าเหนื่อยลง ห้าสิบ
เปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวผม ก็ยินดีที่จะทำเช่นนั้น นะครับ เมสซี่ก็ย้ำออกไปนะครับว่าอืม อืม
ความต้องการของเขาและครอบครัวก็คือการอยู่ที่บาเซโลน่าต่อไป และคำพูดของลาโปต้าที่ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้
มันฟังแล้วขาดความรับผิดชอบเป็นอย่างมาก อืม เห็นถึงความทำแม่งทำแม่ง ในเรื่องนี้ใช่ไหมครับ อืม
อืม อันนี้แปลกมากนะ อ่า รู้สึก เอ๊ะ ยังไง มีความแปลกครับ มีความแปลกครับ มีเงื่อนงำครับ

ดูแล้วน่าจะเป็นการจากลาด้วยดีแต่ว่าเอาเข้าจริงแล้ว
พอบทสัมภาษณ์พวกนี้มันออกมามันก็เริ่มเห็นความ รอยร้าวรอยปริ
ระหว่างความสัมพันธ์ของบาเซอร์น่า ที่นำโดยโจลาปอต้ากับเมซี่นะครับ
เขียนโดยนักข่าวหลายคนมากก็คือ เดอร์มอต คอริแกน แมตต์ สเลเตอร์
อดัมคราฟตัน แซมลีแล้วก็แซมสตอคอลนะครับ เนื้อหาในบทความระบุว่า อืม อืม
หลังเสร็จสิ้นศึกโคปาอเมริกาครับเมซี่ได้ไปพักร้อนที่เกาะอีบิซ่า
ร่วมกับครอบครัว โดยที่เมสซี่เขาเชื่อว่าสถานการณ์ในการต่อสัญญาระหว่างตัวเขากับบาร์เซ
บาเซโลน่าจะเป็นไปในทางบวก นะครับ สาเหตุที่ทำให้เมสซี่เกิดความสบายใจครับ
เป็นเพราะว่า เอ่อ บาร์เซโลนาให้คำมั่นสัญญาว่า จะสามารถต่อสัญญากับเมสซี่ได้อย่างแน่นอน
อืม เพราะว่าในเวลานั้นครับทางลาลิก้ามีการตกลงกับสิบสองทีม
ในการร่วมประชุมที่จะตกลงขายหุ้นของลาลิก้าเป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับ บริษัทกองทุนของสหรัฐอเมริกา
ที่ชื่อว่า ซี วี ซี ครับเป็นเวลาห้าสิบปี ขายหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาห้าสิบปีนะครับ อืม
ในการทำข้อตกลงข้อนี้ครับจะทำให้ทุกทีมได้รับผลประโยชน์เพิ่มมากขึ้น
เอ่อในการขายหุ้นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี่ครับทำให้ลาลิก้าได้เงินกลับมาเป็นจำนวน
สองจุดเจ็ด พันล้านยูโรนะครับ ไม่อยากคูณเลย นะครับก็ ประมาณร้อยละอืม
สิบ ของเงิน สองจุดเจ็ด พันล้านยูโรเนี่ยครับก็จะถูกแบ่งไปยังทีมในลาลิก้าแล้วก็เซกุนด้านะครับเซกุนด้าคือลีก รองของลาลิก้า นะครับ มีการคำนวณว่า อ๋ออ่า
บาร์เซโลน่าจะได้เงินส่วนแบ่งจากการขายหุ้นให้กับ ซี วี ซี เป็นจำนวน สองร้อยแปดสิบ ล้านยูโร
นะครับ เป็นเวลาสามปี ซึ่งมีการประเมินว่าเงินก้อนนี้เพียงพอที่จะต่อสัญญากับ
ลิโอเนลเมสซี่อย่าง สบายๆนะครับ เพียงแต่ว่าเรื่องของสัญญามันมีไส้ในเสมอครับ อืมอืม
อืม ไส้ในของสัญญานี้ก็คือ มันมีส่วนที่บาร์เซโลนาไม่เห็นด้วยเป็นอย่างมาก
อืม เพราะว่า เงินที่ได้มาสองร้อยแปดสิบล้านยูโรอะครับ
มันจะเป็นส่วนสำหรับในการจ่ายค่าเหนื่อยกับจ่ายเงินซื้อนักเตะเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อ่าโอเคอ่าอ่าครับโดยที่เงินทั้งหมด
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะต้องถูกบังคับไปใช้นอกสนามเช่น การสร้างโครงสร้างพื้นฐานอืม
การทำการตลาดหรือการสร้างแบรนดิ้งนะครับ แล้วไอ้เงิน สองร้อยแปดสิบ ล้านยูโรเนี่ย
เมื่อเราหารสามนะครับสรุปว่า บาเซโลน่าจะได้เงินอยู่ประมาณ
เก้าสิบสามล้านยูโรต่อปี นะครับ แล้วมันต้องหักสำหรับการใช้เป็นค่าเหนื่อยหรือค่าซื้อนักเตะอืม
มันน้อยมากก็คือ สิบสี่ ล้านยูโรต่อปี หรือ สี่สิบสอง ล้านยูโรภายในเวลา สาม ปี อืม

เมื่อกี้ผมบอกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ได้มาครับ
จะต้องเอาไปใช้ในเรื่องของนอกสนามใช่ไหมครับ

เนี่ยครับทีมใหญ่อย่างโบเซน่ามันไม่

ดังนั้นแล้วครับมันคือสิ่งที่บาเซน่าเสียเปรียบ
ในการการทำสัญญาฉบับนี้อย่างแน่นอน
มันเต็มเต็มเลยครับ

ไปปั้นแบรนด์ที่บุกต่างเอเชีย
ว่าจะเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนในเรื่องของ
Data นะครับ บาเซบาเซเซียก็บอกว่าจะเอาเงินไปสร้าง digital platform เหมือนกัน อืม
พูดง่ายๆครับ ทุกทีมได้ผลประโยชน์หมดนะครับแต่มันจะมีแค่สองทีมที่ไม่ได้ที่ไม่ได้ผลประโยชน์อ่ายกเว้น
คราวนี้ปัญหาที่สองกับที่ลาลิก้าจะไปเซ็นสัญญา
กับ ซี วี ซี ก็คือว่าที่ผมบอกไปครับ สิบสอง ทีมที่เห็นด้วยในการขายหุ้นเนี่ยครับ
มันไม่มีชื่อของบาเซโลนากับเรอัลมาดริด อืม นั่นแปลว่าสองสโมสรที่มีจุดยืนและเป็นคู่อริ
อ่าต้องบอกว่าสองสโมสรที่มีเป็นเป็นคู่อริกันครับ
แต่กลับมีจุดยืนเดียวกันในเรื่องในเรื่องนี้ อืม อืม
แปลว่าทีมอื่นครับเขาจะมีโอกาสที่จะได้เงินส่วนต่าง
ในส่วนเนี้ยที่ได้มาในการที่จะไล่กวดบาเซโลน่ากับ
เรอัลมาดริดได้ได้ใกล้เคียงขึ้น อืม เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันก็
เหมือนกัน อืม ซึ่งซึ่งเงินส่วนแบ่งส่วนเนี้ยมันอาจจะทำให้
เขาเรียกอะไรครับ ความความยิ่งใหญ่ของสองทีมเนี่ย
มันอาจจะถูกท้าทายได้ง่ายขึ้น ทางบาร์เซโลนาก็เลยไม่ค่อยเห็นด้วยกับอืม

เขาก็มองว่าในช่วงที่ผ่านมา
ดังนั้นแล้วเนี่ยการที่ใช่
จะต้องถูกเฉลี่ยไปให้กับทีมอื่น

พวกเขาจะได้เงินส่วนแบ่งจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์

ควรจะได้เป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ จะหายไปทันที
สิ่งที่ทำให้ชวนตกใจไปกว่านั้นก็คือว่า

จะสูญเสียเงินรายได้อย่างน้อย สิบเปอร์

ลาลิก้าที่ซ้อนอยู่ในเมซี่

มันเล่ายากมาก อืม จะบอกว่า

นะครับเขาก็ไม่พอใจอยู่แล้วเพราะว่า เอ่อถ้ามันไม่มี
เรียกว่าซื้อนักเตะได้ไม่อั้น
ก็มีตังค์อะแต่ไม่โดนห้ามใช้อะ เขาไม่ต้องกังวล
กังวลถึงเรื่องของหนี้เพราะเขาไม่มีโอกาสที่จะล้มละลายแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืม นะครับ
ชื่อฉายาเขาคือเจ้าบุญทุ่มนะเฮ้ย

ไม่พอใจอย่างมากนะครับ
นั่นแหละครับจากประเด็นที่เล่ามายืดยาวทั้งหมด
ถ้าค่อยๆปฏิติประต่อค่อยๆฟัง ซึ่งซึ่งคิดว่าคุณผู้ฟังน่าจะพอเข้าใจ
น่าจะพอเห็นภาพว่ามันเกิดอะไรขึ้น ใช่
ภาพที่เล่าไปทั้งหมดนะครับมันเลยเป็นเหตุเป็นผลว่าทำไมการต่อสัญญา
เพราะสุดท้ายแล้ว มันเป็นไปไม่ได้
เงินที่ได้มามันก็ไม่ cover
เลยเป็นเหตุให้สุดท้ายแล้วการต่อสัญญา
ระหว่างเมซี่กับบาเซโลน่ามันก็ถูกยกเลิกลง
นั่นเองนะครับ
คราวนี้มันก็ เป็นมุมมองที่ผมคาดเดาแล้วกัน
ก็คือว่า ในมุมมองของโจลาปอต้าที่ที่ไปดูไส้ในของการเงินของตัวเองแล้วพบว่าเป็น
อยู่ หนึ่งจุดสาม พันล้านยูโรอย่างเงี้ย
ถ้าหากเขาต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะต่อสัญญากับ เมซี่เนี่ย
มันต้องทำให้เขาต้องไปหาเงินจากแหล่งไหนไม่รู้
อย่างยากลำบากมากๆเพื่อให้มัน cover กับ salary limit

ถ้าหาก ไม่ต้องต่อสัญญากับเมซี่ตั้งแต่แรก

ใช่อย่างที่เล่าที่ผมเล่าไปใช่ไหมครับ
ถ้าหากยอมลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเหลือ ยี่สิบ ล้านยูโร ยี่สิบ ล้านยูโร ยี่สิบ อ่า
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่จะหาเงินได้ทันตามกฎ salary limit
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าไม่ต่อสัญญาเนี่ย
เราก็จะประหยัดเงินประหยัดเงินไปได้ยี่สิบล้านยูโรใช่ไหมครับ
ในมุมมองที่อายุน้อยกว่าค่าเหนื่อยน้อยกว่า

ถ้าพูดให้แง่ร้ายที่สุด

ภาษาไทยก็เรียกว่าอะไรนะเจ็บสั้นดีกว่าปวดนานใช่ไหมครับ

การที่ว่าจะต้องมานั่งหาเงินเพื่อให้ลงล็อกกับเพดานค่าเหนื่อยตามกฎ ซาลารี่ลิมิต

แล้วก็ดูจากการให้สัมภาษณ์ของโจลาปอต้ามันก็เห็นว่าเขามีความพยายามที่จะโยนความผิดให้ครับให้กับลาลิก้าแล้วก็กฎ salary limit อยู่ อยู่เนือง ๆนะครับ อืมอืม
เออ นั่นแหละครับ
นี่ถึงถึงบอกไงเมื่อกี้มันเหมือนหนังแบบสืบสวนอะ

ใช่ครับ เอ่อ
สถานการณ์ปัจจุบันนะครับอันนี้ตามที่ผมเข้าใจนะครับ
สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยครับมีทีมที่ไม่เห็นด้วยกับการใช้แนวทางในการขายหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
เพียงแต่ว่าเรื่องนี้มันยังไม่จบ โอ้ยมันคาราคาซังมากเพราะว่า สมาคม ฟุตบอลของสเปนยังไม่จบอีกเหรอ
เพราะมองว่าไม่เห็นด้วยกับแนวทางการขายหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ โอ้โห ก็ ไปชั้นศาลกันต่อครับไปกันใหญ่
เพียงแต่ว่าพอพอมันมีทีมที่ไม่เห็นด้วยห้าทีมใช่ไหมครับเงินส่วนแบ่งที่เราเล่าไปว่าสองมันก็จาก สองพัน ล้านใช่ไหมครับ
มันก็จะลดลงไปจาก สองพัน สองพัน เท่าไหร่นะ เอ่อ มันจะเหลือกลมๆประมาณจากเดิม สองจุดเจ็ด พันล้านยูโรใช่ไหมครับ ก็จะเหลือประมาณ สองพัน ล้านยูโร นะครับ อืม อืม
แล้วก็รายได้จากการโฆษณารายได้จากลิขสิทธิ์การถ่ายเท่าสดจาก๑๐ก็จะเหลือ๘๒ตลอด๕๐ปีนะครับ
นี่ คือ แหม โหดร้ายมากเลยอะ คือ คือตอนแรกเหมือนจะแบบ เออ ก็คงเป็นเรื่องธุรกิจ แต่มันพอมันพูดแล้วลงลึก แล้วพอเรา เรายิ่งเห็นภาพกว้างขึ้นเรื่อยๆอะ อืม เป็น

ในเรื่องของการ การเงินการ มันไม่ใช่แค่ธุรกิจอะมันคือการ หักล้างซับซ้อนซ่อนเงื่อนกันวุ่นวายอยู่

ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่พูดยากมากครับ กรณี นี้ เออเมส ซี่

ก็เลย โอ้โห เป็น อี พี นี้คือ

แล้วก็ ยังแซวเหมือนเดิมว่านั่นแหละใช่ครับ

นี่แบกลีกมาจน จนถึงสุดท้ายนาทีสุดท้ายเรื่องใหญ่ของลีกเนี่ย

เมสซี่เป็นอิบราฮิโมวิชอะเราต้องเขาต้อง ใหญ่กว่าทุกที่ อ๋อ
นี่โอ้โห นี่มันซับซ้อนจริงนี่ฟังบอย พูดแล้วแบบ คิดตามแล้วแบบโอ้โหนี่มัน เออมันเก่งอะซับซ้อนมากครับซับซ้อนมาก
ถ้าเป็นบทหนังนี่คือ คนเขียนบทเก่งมากใช่ครับ
คือถ้าเราเล่าเราเล่าแค่เรื่องของความสุดยอดของเมสซี่
จบเร็วใช่ไหมครับ แต่บังเอิญว่ามันมันมีอะไรที่มันซับซ้อนไปกว่านั้นนะครับ นี่ครับก็เลยกลายเป็น อืม อืม
สระเด็กครับเป็นสระเด็ก เป็น เป็นอะไรก็ไม่รู้ครับเออเป็น เป็นสระเด็กเลย
เหมือนแบบแค่ แค่มี มีเปิดหัวให้รู้สึก รู้สึกดีอะ

พอเจอเรื่องหลังนี่คือแบบโอ้โหนี่ใหญ่ ใหญ่โตมโหฬารมาก
เรื่องมันยิ่งใหญ่กว่าที่คิดไว้
แล้วแล้ว เออการย้ายทีมของ นักเตะอันดับหนึ่งของโลก ใช่ครับ
ในอันดับหนึ่งของโลกนะเพราะถือว่าอันดับหนึ่งมีน่าจะมีสองคนอยู่
ในอันดับหนึ่งของโลกตอนนี้เนี่ย มันมี Hidden Agenda อยู่

จะบอกว่าชัดเจนก็ไม่เชิงแต่ว่ามันก็มีมีให้เห็นอยู่ว่า
ไม่ได้แบบเป็นการย้ายทีมอย่าง สบายอกสบายใจขนาดนั้น
มัน ก็ยังมี เรื่องราวที่ อยู่เบื้องหลังอีกเยอะ ใช่ ใช่
แล้วก็มันก็สะท้อนออกมาในรูปแบบของบทสัมภาษณ์ที่ มีความอีหยังวะ
อยู่ในทีของการให้สัมภาษณ์นะครับ
พออ่านแล้วก็แบบ อ่านบทสัมภาษณ์แล้วแบบเอ้ยมันมัน มันแปลกๆว่ะ ก็เห็นอยู่
โอเคก็เป็น อี พี ที่ยืดยาวพอสมควรนะ
แล้วก็ต้องมาเล่าในวันที่อัดดึกกันมาก
อ่า วันนี้อัดกันช่วงเกือบเที่ยงคืนแล้วเนี่ย
ไม่แปลกครับ ถ้าได้ ถ้าจะได้ยินเสียงหงเสียงหาวกันอยู่
อีกแป๊บนึงอัดเสร็จเนี่ย

เราจะได้ดูเมซี่เล่นอีกรอบนึงครับ อ่า

ชั่งใจอยู่ว่าจะดูไม่ดูอยู่เนี่ย

เพราะว่าผม ในยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมา

เพราะฉะนั้นแล้วผมคงจะไม่ดู

ช่วงนี้เป็นช่วงงาน งานค่อนข้างพีคกันทั้งคู่นะครับ ก็ ใช่ครับ
นั่นแหละก็เป็นช่วงโควิดเราก็ยังอัดอยู่ใน วิธีการแบบออนไลน์
ก็ยังไม่ได้กลับเข้าไปสตูนะครับ ครับ
เสียงก็ยังอาจจะมีปัญหาอยู่เล็กๆน้อยๆ
โอเคก่อนจะจากกันไปตามธรรมเนียมเหมือนเดิมพี่บอยสปอยหน่อย
สปอยได้หรือยัง ใน
อันนี้บอกไว้ก่อนแต่ว่า มีเรื่องที่จะคิดเอาไว้ในใจครับอ่า
ก็เป็นเรื่องอาจจะขอเปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่ในเวทีบูเดสลีกาบ้าง

เราแทบไม่ได้พูดถึงบุนเดสติก้าเท่าไหร่
แต่ก็ไม่ถึงจังเนอะก็ไม่มี

ไม่มีเลย ไม่คุ้นไม่คุ้น ใช่ก็จะขอสามเอ็ดเนี่ยเขาจะขอเป็นบุนเดสลีกาสักนิดนึง
เพราะว่า มีมีคุณผู้ฟังที่ที่ที่รู้จักกับผม อ่า
ก็บอกว่าอยากอยากฟังเรื่องราวของบูเดฟซิก้าบ้าง

น่าจะเกิดขึ้นจริง

ขอบคุณ ผู้ฟังทุกคนที่ที่มีมาคอมมงคอมเมนต์เราอยู่เหมือนกันเนาะ

ว่าเราก็ ทำทำรายการแล้วก็มีคนมาชื่นชมเราก็ดีใจครับ
ยังไม่มีคนด่าเนาะ เท่าที่เห็น
ยังไม่ค่อยมี มี เออยังไม่มี
มีแต่ ว่า อี พี ที่ยี่สิบเก้าที่ลงใน ในเพจไทยรัฐนะครับ อ่าก็ นะฮะ
ก็ ตอบในทันทีนี้เลยแล้วกันครับ
ถ้าถ้าเกิดคุณผู้ฟังท่านนั้นฟังอยู่ก็คือว่า

อี พี สิบเอ็ด เราพูดถึงอะไรนะพี่ลืม

จำได้ไหม?

เออเออเออ
ใช่ไหมผมผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เออ เนาะจริงจริง

ก็ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่มีเรื่องนี้อะเราจำไม่ได้ว่าเรื่องเรื่องนั้นคือเรื่องอะไรที่แน่ๆเนาะ ก็ก็เป็น
ง่ายไปนิดนึง ก็เลยยังยังไม่ได้มีโอกาสพูดจริงๆผมตัวผมเองก็อยากพูดถึงเขานะ ใช่ใช่
ในฐานะแฟน แฟนบอลลิเวอร์พูลอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่า เขาเขาควรเป็นหนึ่งใน คนที่ถูกชื่นชื่นชม ใน ในในอ่าลิเวอร์พูลพศนี้ยุคนี้ อืม อืม
ชั่นที่เรียก เรียกได้ว่ากลับมาเป็นทีมใหญ่อย่างอย่างแท้จริงอะจากไม่จากใหญ่แค่ชื่ออะ
ซาร่าเป็นหนึ่งคนที่ที่ต้องต้องได้รับการยกย่องเหมือนกันถ้าไม่นับอะไม่นับเจอร์เก้นคล็อปเนาะ
ผมว่าซาร่าก็เป็นอีกคนนึงที่เข้ามาสร้างจุดเปลี่ยนสำคัญใน ในลิเวอร์พูลให้
ให้ ให้วันนี้ยังยังยังคงเนี่ยยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์อยู่ ถึง แม้ว่าโอเคฟอร์มฟอร์มอาจจะไม่ได้ เปรี้ยงป้างตลอดเวลาใช่ อืม
แต่ก็ถือว่าเป็นคนที่ไว้ใจได้ที่สุด
แล้วก็ เป็น อะ ถ้าเมื่อกี้เราพูดถึงเมสซี่ว่า เอ่อ พูดชื่อแล้วคู่แข่งกลัว ซาร่าก็เป็นหนึ่งคนในนั้น
เราก็จะเห็นได้ชัดว่าบางบางเกมที่ซาร่าอาจจะเล่นไม่ออก
ก็ ตอบคุณผู้ฟังคนนั้นว่าจริงๆอยากพูดอยากพูดหาจังหวะเหมือนกัน
ถูกต้องครับ จริงๆอยากพูดเรื่องนี้เลยว่า
ซึ่งวีคนี้เสียดายมากไม่ได้เอาใส่ไป บ้าบอ
อยากจะบอกว่าตอนนี้ผมขิงได้นะเพราะผมเป็นจ่าฝูงทุกลีกเลย
ใน ลีกที่ผมเล่น กับพี่ตาผมก็เป็นจ่าฝูงอยู่นี่ผมขิงก่อนเลย เออเออเออเออ
งงตัวเองมากอะไรวะเนี่ย แต้มไม่ค่อยดีแต้มไม่ค่อยดี
วีคนี้ใส่อุตส่าห์ใส่แบบกะว่าฉีกเต็มที่
เป็นกัปตันทีม ได้มาสองแต้ม อ๋อ

ไม่ไหว ไม่ไหว นั่นแหละครับ อ่า นั่นแหละฮะ
เมื่อกี้ก็พูดถึง เอ่อ ผู้ชมเนาะ ที่ เอ้ย ผู้ฟังที่มาฟังเราแล้วก็คอม เมนต์มาได้ก็ตามนั่นแหละครับ ครับ
ได้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็แต่ถ้าใครฟังในแพลตฟอร์มอื่นๆนะ
ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของเรานะ เว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ของเรา
ก็ ฟังกันได้นะครับมันน่าจะมีวิธีการ

ก็คือว่าเอ่อเวลาที่โพสต์
โปรโมทรายการครับ ซึ่งประมาณช่วงประมาณสี่ทุ่มอ่า
ทุ่มในเพจไทยรัฐก็ก็จะไปคอมเมนต์ตรงนั้นก็ได้ครับ
อ่านั่นแหละก็ไปคอมเมนต์ เผื่อเผื่อ
เราลืมใครเนาะบางทีเราก็อย่างที่บอกอะเออพอ พูดถึงซาร่าก็ใช่ใช่
ก็น่าสนใจว่าเออเราเราเราอาจจะต้องหา episode ที่พูดถึงซาร่าเหมือนกัน
นะครับ ก็ใครมีอะไรก็แนะนำหรืออยากอืม
บอกให้เราพูดถึงใคร ใน อี พี ไหนเลยก็ได้นะ
มันก็คือ ตามตัวเลข อี พี ใครนึกอะไรออกตัวเลขไหนก็มาพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลย
เราก็มีตันๆอยู่เหมือนกัน บางอันก็มีแถๆอยู่บ้าง นะครับ เออ อะ นี่แหละก็น่าจะสมควรแก่เวลาแล้วพี่บอย แบบสมควร แก่เวลา ครับ
นอนของเราเนี่ย ใช่ครับผมต้องไปนอนแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ นอนน้อยเหลือ เกิน ครับอ่า โอ โอเคนะครับก็ช่วงนี้ก็ เหมือนเดิมครับโควิดยังระบาดอยู่ ก็ดูแลสุขภาพกันทุกคนครับผม
ชมฟุตบอลให้สนุกนะใครดูบอลคืนนี้ก็เชียร์ทีมไหนก็ขอให้เข้า
นะครับ ก็อย่า ให้ ขอให้ ขอให้บอล ชนะไง ขอให้บอลชนะเนี่ยเราไป คิด คิดในทางไม่ดีอีกแล้วบอย ขอให้เข้าด้วยเหรออ๋ออ๋อ
อ๋อ โอเคโอเค อดคิดไม่ได้ไงเออ นะก็ ก็นั่นแหละ

นั่นแหละครับก็ก็เชียร์ทีมไหนก็ก็ลุ้นกันไปนะครับบน

ครับแล้ว ก็ ส่วนผมก็ ไม่มีหน้าครับฝากดูด้วยครับ
อ่า น่าจะดูไม่ไหวใช่ไหม
อยากเห็นไม่ได้ดูเขาเล่นนาน อะ อ่าเออ เอ็มบัปเป้ ผมอยากดูเอ็ มบัปเป้ครับเรื่องของเรื่อง
กว่านะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับทุกวันเสาร์บ่ายสองโมงเป็นต้นไปนะครับโอเควันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ครับ ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอล